ค่ะ นะฮะก็เป็นแฟนกันนะครับก็ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์กลับจากงานแต่งงานกลางดึกนะฮะปรากฏว่า เสียหลักหลุดโค้ง
ก่อนจะถึงบ้านสองกิโลเมตรเอง ครูสาวก็เสียชีวิตนะครับ
ส่วนครูหนุ่มคนขี่ตอนนี้อาการก็สาหัสอยู่
นี่เป็นกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุถนนตรงนี้ครับ
เป็นช่วงเวลากลางดึกแล้วนะครับบนถนนแสงชูโตสายเก่านะฮะ
บริเวณถนนฝั่งตรงข้ามธนาคารทหารไทยสาขาท่าเรือ
ในเขตเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น
ก็มีทั้งผู้บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในท้องที่ของสพท่าเรือนะครับ จักรยานยนต์ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบิ๊กไบค์นะครับ
ยี่ห้อดูคาติมอนเตอร์เจ็ดเก้าหกสีแดง หมายเลขทะเบียนสามกไก่ผพึ่งห้าสองหกสี่กทม.
ด้านหน้านี่พังเสียหายหมดแล้วก็ล้มอยู่นะครับด้านหน้าเนี่ย
ที่ล้มเป็นรถบดถนนที่จอดอยู่ริมถนนนะครับ
จุดนี้กำลังมีการทำทางกันอยู่นะครับ
คนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ทราบชื่อก็คือนายพงศิธรมณีจุรัส
อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนคนซ้อนท้ายที่เสียชีวิต ชื่อนางสาวอภิญญาบุญสุขประเสริฐ

ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกให้ท่านดูนะครับ
เวลาประมาณสองนาฬิกาของคืนที่ผ่านมานายพงศิธรกับนางสาวอภิญญา
ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์มาจากอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
จะกลับบ้านพักครูที่โรงเรียนวัดตะคร้ำเอนอำเภอธามกา
ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกประมาณสองกิโลเมตร ทั้งคู่ไปงานแต่งงานกันมา
ขี่มาตามถนนแสงชูโตสายเก่าถนนแห่งนี้เป็นถนนสองเลน
มีเกาะกลางถนนที่ขั้นอยู่ระหว่างช่องทางขาเข้ากับขาออก
จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งขวายาวประมาณร้อยเมตร
วินาทีเกิดเหตุจากวัตถุพยานและกล้องวงจรปิด
พบว่าครูพงศิธรขี่รถบิ๊กไบท์มาด้วยความเร็วใช้ช่องทางขวาของถนน
พอมาถึงช่วงท้ายโค้งก่อนถึงสามแยกไฟแดงตลาดท่าเรือเนี่ยฮะ
ก็ไม่ได้ชะลอความเร็วนะตามภาพจากกล้องวงจรปิด
รถก็พุ่งตรงเข้าไปที่รถบดที่จอดอยู่นะครับ
เป็นรถบดทำถนนจอดอยู่ข้างทาง
ปรากฏว่าครูพงศิธรคนขี่สวมหมวกกันน็อก
แรงชนนี่ก็กระเด็นออกไปนะฮะศีรษะกระแทกกับฟุตบาทตอนนี้บาดเจ็บสาหัส ส่วนคุณครูอภิญญาแฟนสาวที่
ท้ายไม่ได้สวมหมวกกันน็อกตามคาดการณ์ของปากคำของผู้ที่เห็นเหตุการณ์

บอกว่าศีรษะก็กระแทกพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเลยนะครับ
สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่นะครับ
แต่ก็คงยังต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียด
จากนายพงศิธรที่เป็นคนขี่ด้วยตอนนี้ยังสาหัสอยู่
จุดนี้ถือเป็นโค้งอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ลักษณะการออกแบบของทางโค้งไม่รับกับรถที่จะขับผ่าน
คนในพื้นที่ที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำบางคนบอกว่าจะมีอาการถลายออกนิดหน่อยเวลาถึงโค้ง
เส้นทางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแน่เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับลักษณะทางซึ่งเป็นทางโค้งลึกระยะทางเกือบร้อยเมตรแล้วจุดนี้ไม่มีป้ายเตือนหรือสัญญาณไฟบอกเวลากลางคืนว่าเป็นทางโค้งเพื่อให้ลดความเร็ว
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลที่โรงเรียนวัดตะครำเอนนะคะโรงเรียนที่ทั้งสองคนรับราชการครูอยู่ก็ได้ข้อมูลมาว่าทั้งสองคนก็เป็นแฟนกันค่ะ
ฝ่ายชายสอนหนังสือวิชาศิลปะ ฝ่ายหญิงสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนระดับมัธยมต้นนะคะ ทั้งคู่เพิ่งไปทำงานได้ประมาณสองปี
ประวัติการทำงานก็คือเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงเป็นที่รักของลูกศิษย์ในโรงเรียน
อาการบาดเจ็บของนายพงศิธรตอนนี้
หมอโรงพยาบาลมการรักษ์บอกว่าได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ
มีเลือดออกในสมองใช้ยาละลายริ่มเลือด

ส่วนอาการบาดเจ็บอื่นๆตามตัวเนี่ยค่ะก็มีบาดแผลหลายแห่งแล้วก็ขาหักด้วย
แต่ว่าโดยรวมอาการตอนนี้ปลอดภัยนะคะ
พนักงานสอบสวนสพท่าเรือก็ต้องรอนายพงศิธรหายจากอาการบาดเจ็บก่อน
ก็จะเข้าสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้
ส่วนทางครอบครัวของนางสาวอภิญญา
ก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยค่ะ
คุณแม่ของนางสาวอภิญญาคุณแม่ระจิตดาปานปงก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อ
ถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงอะนะคะ
คุณแม่บอกว่าช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรศัพท์ไปบอกว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุ
ไปที่โรงพยาบาลมการรักษ์ตอนนั้นเนี่ยในใจแม่นะคิดว่าลูกแค่บาดเจ็บ
แต่พอไปถึงเนี่ยเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกสาวอะค่ะ
แล้วก็เห็นแบบจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังห่อผ้าอยู่เลย
แม่บอกแทบเป็นลมนะคะไม่อยากเชื่อ
จนถึงตอนนี้ปิดทุกช่องทางการรับข่าวสาร
แล้วก็ไม่ฟังข้อมูลจากใครเลยเพราะยังทำใจไม่ได้
ไม่อยากจะรับรู้ว่าลูกเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

แม่บอกขอไม่อยากรู้ได้ไหม
แล้วก็ไม่อยากโทษว่าเป็นความผิดใครเพราะเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะว่าลูกสาวไปเที่ยวที่ไหน
แต่ลูกชายคนเล็กบอกว่าเห็นในเฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความเอาไว้
ครั้งสุดท้ายก็คือคืนวันศุกร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปร่วมงานแต่งงานกับนายพงศิธรในตัวเมืองกาญจนบุรี
และช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือช่วงเวลาที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางกลับบ้านพักที่โรงเรียนวัดตะคร้ำเอนนั่นเองค่ะ
ไปงานแต่งเพื่อนแต่ที่ไหนคือเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดู
คือไม่อยากรับรู้อะไรพูดตรง ก็คือ
รู้แค่นี้แต่ก็คือให้พวกราชการให้เรื่องไปเอาใบอะไรนะคือเขามีคน
จัดการให้เพราะเราไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้เลยไง
คืออยู่ช่วงระวังเหมือนพูดตรงว่าเราช็อกอะ
เกิดเหตุคือตัวตัวพี่กับพี่เนี่ยที่เขา ไม่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม เราก็ไม่รู้นะไม่รู้ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าลูกนั้นไปกินเลี้ยงด้วยซ้ำไปอะแต่รู้ว่าวัน
สำหรับนางสาวพิญญาเป็นลูกสาวคนโตนะครับเป็นเสาหลักของบ้านนะฮะที่คุณแม่บอก
หลังจากที่คุณพ่อได้แยกทางกับคุณแม่ไปแล้ว ลูกสาวก็ไปบรรจุเป็นข้าราชการครู
ทุกเดือนจะนำเงินมาส่งเสียค่าเทอมค่าใช้จ่ายให้กับน้องคนเล็กที่ตอนนี้เรียนปริญญาตรีอยู่นะครับ
ส่วนน้องคนกลาง ทางแม่ ก็มีอาชีพรับจ้างทำงานอยู่ที่ตลาดด่านมะขามเตี้ยนะของคนกลางกับแม่
หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวอีกทางหนึ่งปกติทุกวันศุกร์ นางสาวพิญญาจะเดินทางกลับมาบ้านเป็นประจำนะครับ
ทางครอบครัวก็จะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเจ็ดคืน จะมีพิธีฌาปนกิจศพที่วัดด่านมะขามเตี้ย
วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับโดยคุณแม่ก็ฝากให้ทุกคนดูอุบัติเหตุของลูกสาวไว้เป็นอุทาหรณ์
เกี่ยวกับเรื่องการขับขี่รถขอให้ใช้สติไม่ประมาทเพราะว่าไม่อยากให้ใครต้องมาประสบเหตุเหมือนกับครอบครัวอีก ค่ะ